วันนี้นะคะเราจะมาเปิดราศีที่ดวงปังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
ในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะคะ
สวัสดีค่ะ แฟนๆ ไทยรัฐออนไลน์นะคะ
แม่หมอพิมฟ้านะคะเป็นแม่หมอที่ดูดวงอยู่ในเพจแม่หมอพิมฟ้าค่ะ
สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เราจะใช้วิธีการดูราศีนะคะ จากลัคนาราศีค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเกิดวันที่เท่าไหร่เกิดเดือนไหนนะคะในปีไหนเนี่ย
คุณสามารถเป็นได้ทั้งสิบสองราศีเลย
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเช็คลัคนาราศีตามภาพนี้นะคะ
หรือถ้าใครดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถเช็คได้ตามลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราทราบกันไปแล้วนะคะว่าเราอยู่ลัคนาราศีไหน

ก็คือราศีที่จัดอยู่ในกลุ่มที่ดวงดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ
ราศีที่ดวงดีนะคะที่เป็นภาพรวมว่าดวงดีแน่ๆล่ะ
ก็คือราศีเมษค่ะ ราศีมิถุนนะคะ
ราศีสิงค์ค่ะ แล้วก็ราศีธนูนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสี่ราศีเนี่ยดวงดีแน่นอน
แต่ก็อาจจะมีดีเทลเล็กๆบ้างนะคะ ที่ต้องมีอุปสรรคให้ฟันฝ่านะคะ
หลังจากที่ผ่านความเหนื่อยล้ามานานนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
เรื่องแรกที่พิมจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่องการงานค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ดวงของราศีที่พิมจะพูดถึงเนี่ยกำลังจะดีแล้วล่ะแล้วก็ปังมากนะคะ
ราศีแรกคือราศีเมษค่ะ
มีเกณฑ์นะคะที่จะได้เงินก้อนใหญ่ๆจากเรื่องการงานทำงานบริษัทนะคะ
ก็จะได้งบประมาณมาค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะขยับขยายนะคะ
โปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่ให้ประสบความสำเร็จ
สำหรับใครนะคะที่จะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย
เขาบอกว่ามันอาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่นะ
ต่อให้งานดีนะคะแต่ว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะราศีเมษ
ต่อมาค่ะราศีที่มีเกณฑ์จะงานปังนะคะ

เรื่องงานเนี่ยปังแน่นอนเลย
มีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ
มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศเนาะ
ก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่จะได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ
เจ้านายจะรักเรามากขึ้นสำหรับราศีมิถุนนะคะ
ราศีต่อมาค่ะราศีกันนะคะ

ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ
อะไรที่ทำงานที่เป็นในลักษณะของงานละเอียดงานฝีมือนะคะ

แต่ยังคงต้องเจออุปสรรคเกี่ยวกับทีมงานหรือว่าเรื่องคนนะคะ
แต่ว่ายังไงราศีกันยังไงปีหน้าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมานะคะก็คือราศีตุลค่ะ

ปีหน้างานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับการขนส่งเนี่ย

แต่ในแง่อื่นๆเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังนะคะ

แต่ภาพรวมราศีตุลยังคงโอเคนะคะ

เป็นราศีที่ดีแน่นอนคือราศีธนูค่ะ
ราศีธนูเนี่ยเขาบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ
มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงในที่ไกลๆได้นะคะ
ใครอยากได้คนเข้ามาสนับสนุนนะคะ
เข้ามาช่วยงานมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาช่วยแน่นอนนะคะ

ยังไงก็หนีไม่พ้นความเหนื่อยค่ะ
และราศีต่อมานะคะคือราศีมีน

ใครที่อยากจะเป็นเจ้าของกิจการ

อาจจะขัดคอหรือมีสไตล์การทำงาน
ที่แตกต่างกันไปจากหุ้นส่วนนะคะ

ก็คือเหมือนเติมเต็มในส่วนที่ขาดกันได้นะคะ
สำหรับราศีที่งานจะมีการขยับขยายแน่นอน

ปีหน้าเป็นปีที่ดีแน่นอนค่ะ

สำหรับสามราศีปังๆตรงนี้เลย
ราศีแรกนะคะที่เงินปังแน่นอนนะคะ

ได้เพื่อนร่วมธุรกิจที่ดีเข้ามา
แล้วก็ไปค้าขายไปคุยกับใครนะคะ

แต่ว่าอาจจะต้องลดความหัวร้อน

ต่อมาค่ะก็คือราศีพิจิกค่ะ
มีเกณฑ์ที่จะเงินปังมากๆในช่วงปีหน้านะคะ
ใครที่คิดอยากจะขยับขยายงานนะคะ
คิดจะกู้ยืมเพื่อมาลงทุนนะคะ

คนราศีพิจิกจะสามารถ
หาเงินได้เยอะกว่าทำงานในประเทศค่ะ
ต่อมาค่ะราศีสุดท้ายนะคะ

เรื่องเงินเนี่ยเข้ามาเยอะก็จริงและเข้ามาหลายทางก็จริง
แต่ว่ายังคงมีความเหน็ดเหนื่อยเข้ามาอยู่นะคะ
จะมีคู่ต่อสู้หรือมีคู่แข่งในธุรกิจเยอะมาก

ไม่ว่าจะในบริษัทเอ่ยหรือว่าในธุรกิจเลยนะคะ
คนราศีกุมเนี่ยดวงดีเรื่องการเงินมากในช่วงปีหน้าค่ะ
สำหรับราศีนะคะที่มีดวงการเงินปัง
การงานขยับขยายมีคนมาลงเงินในธุรกิจให้

นั่นก็คือราศีสิงห์นะคะ ราศีพิจิกค่ะ และราศีกุมค่ะ
และสำหรับประเด็นที่สาวๆหลายคนกำลังรออยู่นะคะ

สำหรับราศีแรกนะคะคือราศีมิถุนค่ะ

ค่าสมัครงานใหม่นะคะ หรือว่าไปทำงานต่างประเทศเนี่ย
มีเกณฑ์ค่ะที่จะได้เจอคนรักนะคะ
เขาจะเข้ามาในลักษณะของการที่เป็นผู้แนะนำ
เป็นหัวหน้านะคะหรือเป็นคนที่เราปลาบปลื้มนะคะ
ปีหน้าเข้ามาแน่นอนนะคะสำหรับคนมิถุนค่ะ
ราศีต่อมาค่ะที่มีเกณฑ์เรื่องความรักที่ดี
มีเกณฑ์ที่จะได้คบกับคนอายุน้อยกว่านะคะ

ก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูกได้ในปีหน้านะคะ

ปีหน้าเนี่ยอาจจะไปเจอใครจากธุรกิจ
การค้าการเจรจาการติดต่องานนะคะ
โดยเฉพาะคนที่เพื่อนของเพื่อนพามาเนี่ย
มีโอกาสที่จะได้คบได้ดูใจกัน
และพัฒนาความสัมพันธ์ไปดีกว่าเดิมค่ะ
ราศีต่อมาค่ะที่มีเกณฑ์ความรักดีแน่นอนนะคะ

ชาวราศีธนูเนี่ยเจอเรื่องอกหักเรื่องไม่ดีนะคะ
มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ถึงเวลาแล้วค่ะที่ชาวราศีธนูเนี่ย

เขาบอกว่าความรักเนี่ยมากับเงินกับทองนะคะ

เขาจะมายื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ
ยังไงราศีธนูนะคะเรื่องความรักจะยังดีค่ะ
มาต่อที่ราศีสุดท้ายค่ะ

ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยระวังนะคะว่าอย่าไปดุเขา
ระวังอย่าไปจี้เขานิดนึงนะคะ

เราจะกลายเป็นคนเย็นชานิดนึงนะคะ

คนราศีกรกฎเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ

อาจจะเป็นคนที่น่าเคารพน่าเชื่อถือและเป็นคนดี
แต่เราอะดันไปทำนิสัยที่ค่อนข้างดุใส่เขา
เพราะว่ากลัวจากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ

ก็จะมีราศีมิถุนค่ะ
ราศีกรกฎนะคะ

จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ
และราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องสุขภาพนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวเองที่มาจากทำตัวเอง
โรคประจำตัวนะคะหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ
สำหรับราศีแรกนะคะคือราศีมิถุนค่ะ
มิถุนเนี่ยด้วยความที่ปีที่ผ่านมานะคะ
เจอประเด็นหนักๆกับชีวิต
เรื่องความเครียดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับราศีมิถุนนะคะ
ใครที่สภาพจิตใจที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องพบจิตแพทย์
หรือว่าให้คนที่มีความรู้เรื่องจิตวิทยา

ราศีต่อมาค่ะก็คือราศีกรกฎค่ะ
ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุนะคะ
เดินทางรถราอะไรยังไงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
และราศีสุดท้ายค่ะที่จะต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเช่นกันนะคะ
ก็คือราศีมังกรค่ะ
ปีหน้าเป็นปีที่มีจังหวะดีขึ้นมาเล็กๆก็จริง

โดยเฉพาะช่วงต้นปีนะคะตั้งแต่มกราและกุมภาพันธ์ค่ะ
จบกันไปแล้วค่ะสำหรับราศีที่ต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ
ราศีแรกนะคะก็คือราศีมิถุนค่ะ
ราศีต่อมาค่ะราศีกรกฎและราศีสุดท้ายนะคะ
ไฮไลท์เลยก็คือราศีมังกรค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ดวงดีในปีหน้านะคะ
แต่สำหรับคนที่ดวงไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งเสียใจไป
เพราะจริงๆเนี่ยก็ยังมีจังหวะดีๆนะคะเข้ามาให้ชื่นใจ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนมีความสุขในช่วงปีใหม่นะคะ
ขอให้ประสบความสำเร็จให้เจอในสิ่งที่ดีนะคะ
ใครที่ดีอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วนะคะรวยอยู่แล้ว
ก็ขอให้รวยเฮงแล้วก็ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ
ส่วนใครเนี่ยที่ดวงไม่ดีนะคะปีหน้าเนี่ย
ก็ขอให้เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี
ขอให้มีความสุขมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงมีความอดทนนะคะ

วันนี้นะคะแม่หมอพิมฟ้านะคะก็ต้องไปก่อนนะคะ